ไปเที่ยวเกาะตาชัยกันใครไม่เคยไป
นอกจากเกาะตาชัยจะสวยแล้วนะ

นักท่องเที่ยวที่ไปตกปลา

เจอวานเพชรฆาตมาว่าอยู่รอบเรือเลยครับ
ต่อไปไม่ต้องทำเรือตกปลานะครับ
นี่ขายทัวร์ครับดูปลาวานดูออก้าดีกว่า

ออก้าของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมครับ

โอ้ สวยมากสวยมาก

โอ้ย

วานเพชรฆาตออก้าสี่ตัว

เมื่อกี้ตอนเล่าขวัญคิดว่าพี่เบิร์ตจะหมายถึงว่ามีตัวเดียว
ไม่สี่ตัวไม่เห็นเหรอพี่เขาบอกอย่ากระทุ้งเรือนะลูก

โอ้โหเพราะลูกตัวใหญ่เหลือเกิน
นี่ครับเป็นเรือของนายเกรียงไกรวงจันทร์หรือว่าไตออฟ
นะฮะใต้ กงอะพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดแป๊บนึงมีคนส่งข้อความบอก

เลขท้ายเรือเหรอเอาเลยน้ำแข็งเลย

มีลูกค้าห้าคนนะฮะเช่าเหมาลำออกไปตกปลา

ไปถึงช่วงก่อนถึงเกาะตาชัยสักสี่ห้าไมค์ทะเล

คุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหมันขึ้นมาเล่นน้ำ
ขึ้นมาเหนือน้ำให้เราได้เห็นด้วย
โอ้โหตรงนี้คือนอกเขตอุทยานแห่งชาติ

เจอวานเพชรฆาตฝูงนี้แต่ละตัวยาวประมาณสามเมตร
นี่ยังไม่โตเต็มนะสามเมตร
มันดำผุดดำไหว้มาอยู่ใกล้เรือนะครับ

โอ้โหตื่นเต้นกันทั้งเรือทั้งไต่ออฟทั้งลูกเรือที่ไปตกปลา
ทั้งหมดนะฮะโอ้ก็ดูวานมันเล่นอยู่พักใหญ่
ไตออฟกลัวแล้วพอพอความพอความตื่นเต้นหายไปความกลัวเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันชนกระแทกท้องเรือล่ะก็เลยค่อยแล่นเรือออกมา
คุณผู้ชมครับสำหรับวานออก้ามีสีดำนะบริเวณหลังมัน
แล้วก็ส่วนอกแล้วก็ท้องจะเป็นสีขาว
รวมทั้งบางส่วนของด้านข้างลำตัวแล้วก็ด้านหลังดวงตามัน
จะมีสีขาวเช่นกันขาวดำขาวดำว่างั้นเถอะ
ลำตัวมันใหญ่แข็งแรงมากมีครีบหลังขนาดใหญ่
คล้ายรูปสามเหลี่ยมสูงที่สุดเนี่ยนะสองเมตรนะ
สูงกว่าตัวผมอีกอะเออโดยทั่วไปวานเพชรฆาต
ตัวผู้จะมีความยาวหกถึงแปดพี่ถึงบอกไงไอ้นี่ลูก
อันนี้เท่าไหร่นะสามเมตร สามเมตรลูกอันนี้ลูก
แล้วก็มีน้ำหนักประมาณ หกถึงเจ็ด ตันครับคุณผู้ชม
ถึงเจ็ดตันนะครับส่วนตัวเมียเนี่ย
มีขนาดเล็กกว่านิดนึงนะแต่วานเพชรฆาตบางตัว
จะมีความยาวได้สูงสุดเกือบสิบเมตรนะครับแล้วก็มีน้ำหนักได้ถึงสิบตันทีเดียว
ซึ่งปกติวานเพชรฆาตสามารถว่ายน้ำได้เร็วกว่า ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหไวเร็วเนี่ยขนาดตัวใหญ่นะแล้วก็มีอายุยืนได้ถึงหกสิบปีครับนี่ครับ
วานเพชรฆาตครับ ค่ะ คือแบบนี้นะคนที่เป็นพวกนักผจญภัยที่เขาชอบไปล่องเรือเนี่ย
เจอแล้วเขาชอบนะมันสวยมันไม่ได้ง่ายที่จะถ่ายภาพแบบนี้มาได้
ใช่ เออแล้วมันแสดงเห็นอีกอย่างหนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์ของ